จะเป็นวันที่ทำการชาปนกิจร่างของคุณตังโมแล้วนะคะ
ในทุกความเคลื่อนไหวมันก็มีมาเรื่อยอย่างต่อเนื่อง

คุณผู้ชมแต่วันนี้มันมีเรื่องแปลกผ่านทางโซเชียลมีเดีย
เป็นเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อนี้ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็รู้ว่าเป็นเฟซบุ๊กของคุณแตงโมนั่นแหละนะคะ
แต่มันมีการโพสต์ภาพแล้วใคร
ใครโพสต์ภาพผู้หญิงที่หันหลังอยู่แบบนี้
แล้วมันมีแคปชั่นที่ชวนสงสัยคือ
หนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่รักแล้วไว้ใจ

คนแชร์กันออกไปเป็นจำนวนมากนะคะ
จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดกระโปรงยาว
ยืนหันหลังชูโบกมือสองข้าง
อยู่ลักษณะเหมือนบนหัวเรือสปีดโบ
มีฉากหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ก็แน่นอนก็เกิดปริศนาว่า
ใครเป็นคนโพสต์รูปนี้
และทุกคนก็น่าจะพอคาดเดาได้ว่า
รูปนี้ลักษณะคล้ายคุณกระติกหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะว่ามีหลายคนเอาไปเปรียบเทียบภาพ
ว่านี่คือชุดที่คุณกระติกใส่ในวันเกิดเหตุ

กับคุณฮิปโปเพื่อนสนิทกันหน่อยของคุณแตงโม
คุณฮิปโปยืนยันแบบนี้นะคะว่า
บรรดาเพื่อนเนี่ยไม่มีใครรู้แอคเคาน์ของแตงโมนะ
เพราะแตงโมไม่ได้รับงานรีวิวในเฟซบุ๊กเลย

ถ้าใครจะเข้าเฟซบุ๊กนี้ได้จากเครื่องอื่น
ตามปกติระบบมันก็จะต้องแจ้งเตือนไปมือถือเครื่องหลักที่ลงทะเบียนเอาไว้
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน

เป็นคนโพสต์ภาพนี้ไหมคุณแม่คุณแม่ยืนยันว่าไม่ได้โพสต์
เพราะแม่เล่นโซเชียลไม่เป็นโพสต์รูปก็ไม่เป็น
ทำได้แค่เปิดดูรูปภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ในเครื่องแตงโม
ที่แตงโมถ่ายให้กระติก คนที่มีรหัสมีแอคเคาท์แตงโมคือกระติก
อันนี้คุณแม่บอกนะคะดังนั้นคุณแม่ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเป็นกติกเองหรือเปล่าที่โพสต์
ส่วนเจตนาที่มาโพสต์อาจจะโกรธที่โดนอัยการแจ้งข้อหาเพิ่มหรือเปล่า
เพราะว่าร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้คุณแตงโมตกน้ำเสียชีวิตอันนี้คือความเห็นคุณแม่ลองฟังหน่อยนะคะ
ได้คือแอนนา ครับ แต่

กติกมาโพสต์อย่างนี้หรอก
ตอนนี้แอนนาก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย อืม
คุณแม่คาดเดาค่ะ
เดาว่าน่าจะเป็นกระติกหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแล้วคุณแม่คิดว่าจะเป็นคนอื่นได้ไหม

คุณแม่พูดเมื่อกี้ว่าน่าจะเป็นแอนนาแต่เชื่อว่าไม่ใช่

ส่วนความเคลื่อนไหวมาทางฝั่งคุณกระติกกันหน่อยค่ะ

มีการเดินทางไปแจ้งความเอาผิดผู้ที่โพสต์รูปดังกล่าว

อย่างที่บอกว่ามันด้านมาพอดี
เกิดขึ้นใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่กำลังจะมีการ

ในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้

คนก็เลยตั้งข้อสงสัยกัน
ส่วนเรื่องความคืบหน้าทางคดีก็มีมาด้วยเหมือนกันนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณโรเบิร์ตแล้วก็คุณจ๊อปสองคนที่อยู่บนเรือค่ะ
ไปรับทราบข้อกล่าวหาและให้ปากคำกับตำรวจสพนนทบุรีอีกนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมานายนิทัศน์เกียรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบพร้อมทนายความ
เดินทางพบพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีเข้าให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา
คดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา
หลังอายการจังหวัดนนทบุรีมีความเห็นให้แจ้งข้อหาเพิ่มก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หลังใช้เวลาการสอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินทางออกจากห้องสอบสวนไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
ไม่ได้ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนขึ้นรถตู้ที่จอดรออยู่หน้าโรงพักแล้วก็ไปทันที
ส่วนนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตซึ่งทางอัยการให้เรียกมาสอบเพิ่มเติมในหลายประเด็นที่สอบปากคำไปแล้ว
ก็ให้มีการสอบลงรายละเอียดเพิ่มแล้วก็ให้รัดกุมมากขึ้นค่ะ
เขามาพบพนักงานสอบสวนตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะคะใช้เวลาสอบนานเกือบสามชั่วโมง
มีรายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้สำหรับนายพีมหรือเอ็มกุนซือคนบนเรือนะคะ
แจ้งว่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวนด้วยค่ะ
ทีนี้ทางด้านของคุณกระติกนะคะนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ค่ะ
รายงานข่าวก็แจ้งนะคะว่ามีการเข้าไปให้ปากคำนะ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละ
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนทบุรีไปแล้ว
ส่วนคุณปอค่ะมีการประสานติดต่อมาที่พนักงานสอบสวนนะ
ขอเข้าให้ปากคำในวันพรุ่งนี้ แล้วไปดูกันที่คุณแซนบ้าง
ฝั่งทางแซนวิสาพัฒน์ค่ะก็มีการแจ้งมาว่าเธอติดโควิดนะอยู่ในช่วงรักษาตัวไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ค่ะซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็เดี๋ยวจะมีการประชุมหาข้อสรุปกันอีกครั้งว่าจะใช้วิธีแบบไหนในการสอบปากคำก็จะให้ส่งสำนวนการสอบ
เพื่อให้มันทันเวลาในการสั่งฟ้องตามกำหนดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนั่นเองค่ะ